คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปช่วงที่แล้วว่า

หอยเปิดเสื้อโชว์ถึงจะถูก
เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน

แหมคุณพูดซะพี่หอยหมดกำลังใจเลยมั้งเนี่ย
ล้อเล่นขำ

เขาบอกว่ารีดน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ให้ถ่าย

สักสิบโลอะ เท่าไหร่ ผิดค่ะ
กิโลกรัม นี่ แถมต้องบอกว่ากำลังปั้นกล้ามอยู่ จริงเหรอ
กล้ามท้องน้อยเริ่มเห็นรำไรขึ้นมาแล้ว
ให้เห็นทีละชั้นสองชั้นสามชั้นขึ้นมา
งานนี้พิธีกรอารมณ์ดีคุณหอยเกียรติศักดิ์เขาไม่รอช้า
ขอเปิดเสื้อโชว์หลักฐานกันเลย
เป็นกล้ามท้องเบานี่งัดเลยค่ะงัดเลย
แต่ที่ชัดมากคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
พุงหายไปนะ ตอนแรกที่เราเห็นในรูป เราคิดว่าเขาเขม่ว
แต่อันนี้เปิดโชว์ไม่ได้เขม่าวหายไป
ฉันไม่ชินตามากเลยในลุคนี้ของพี่หอย
ฉันชอบตอนที่เขามีพุงกลมน่ารักดี
แล้วก็ลบภาพของแบบพี่หอยตัวพลุ้ยออกไปเลยเหมือนกันเนาะ

แล้วก็การรับประทานอาหารให้เหมาะสมนะคุณผู้ชม
ก็ไม่ลืมเลยค่ะที่จะขอบคุณแรงบันดาลใจแรกนั่นก็คือ
สาวสวยเซ็กซี่คุณอุ้มลักษณะ
ที่ทำให้พี่หอยเขาฮึดขึ้นมาดูแลตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต

ผมขอขอบคุณคุณอุ้มลักษณะก่อนนะครับ
คุณอุ้มลักษณะตอนนี้โอ้โหซื้อของขวัญให้แฟนเนี่ย
เรียกได้ว่าโอ้โหอยากได้บ้างแต่ว่าคงไม่มีโอกาสแล้ว
แต่สิ่งที่เราสัญญากันไว้ว่าเราเราจะทำให้ได้เราทำได้แล้ว
หกถึงสิบเจ็ด กิโลภายใน สอง เดือน มัน
มันทำให้เราเรียนรู้เราเราไม่สามารถใช้วิธีคนอื่นในการออกกำลังกาย

กินทุกอย่างที่เรารู้สึกที่เราอยากกิน
แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าการออกกำลังกาย
เป็นภาระกินคือมื้อสุดท้ายคุณกินอย่าเกินหนึ่งทุ่มแล้วซิกแพคที่ได้
มานี่มาจากการเดิน
นี้ใช้แรงบันดาลใจอะไรยังไงพี่หอย นางแบบเลย The Face ไม่ใช่ครับที่ ติช่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิงใจล่ะ
ใจเราหาอะไรก็ได้ที่แม่งใจเราไปให้ถึง
นึกถึงอะไรก็ได้นึกถึงผู้หญิงนึกถึงผู้ชาย
นึกถึงอะไรก็ได้นึกถึงไว้ก่อน
แล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำซิกแพค

ไม่จริงต้องบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจ

ปิดแล้วก็หลับ กินหนมไปด้วยแล้วนอน
พี่หอยบอกว่าซิกแพคนี้ได้มาเพราะเดิน

แต่ว่าเขาก็บอกนะว่าขอบคุณกำลังใจคนแรก
ก็คือคุณอุ้มลักษณา ถึงแม้ตอนนี้พี่อุ้มจะแฮปปี้เหลือเกิน

ที่ทำให้พี่หอยสนใจที่จะดูแลสุขภาพ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คิดจะทำแบบนี้เลยทีเดียว
หล่อขึ้นด้วยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย